เมื่อวานนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีสีสันจากท่านนายกรัฐมนตรีเช่นเคยนะคะ
เพราะว่าเป็นประจำทุกวันอังคารก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเวลามีการจัดกิจกรรมอะไร
ก็มักจะนำกิจกรรมเหล่านั้นล่ะไปแสดงไปโชว์ที่ทางด้านของธรรมเนียบรัฐบาล
เมื่อวานนี้เป็นการแสดงกิจกรรมมีทั้งแม่ไม้มวยไทยนะคะ มีทั้งเรื่องของกิจกรรมวันดื่มนมโลกวัน World Milk Day
ท่านนายกโชว์ดื่มนม โชว์รีดนมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
พร้อมด้วยเด็กหญิงนัชชาวีโกศลพิสิทธิ์หรือน้องนัชชา
เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็มีเด็กน้อยอีกคนนึงมีเด็กน้อยสองคน
แล้วก็เป็นภาพหน้าหนึ่งไทยหนังสือพิมพ์ด้วย
นะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเล่นดื่มนมกับ เด็ก ค่ะ
เนี่ยนะคะแล้วก็มีการหอมแก้มเด็กน้อยอีกคนหนึ่งด้วย
ก็เป็นการรับทราบนโยบายและร่วมรณรงค์โครงการ

น้องนัชชาก็ชวนท่านนายกดื่มนมแข่งกันไหมคะ
ท่านนายกก็ดื่มแข่งเลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เอามา นี่นม เอาเลย วันนี้จะจะดื่มชวนลุงดื่มหรือจะแข่งกันดื่มหรือยังไงคะ นี่บางคนเนี่ยเขาทานแล้วมันจะใช่ไหมของถ้าไปกินนะ แข่งกันดื่มให้ดื่มหมดก่อนค่ะจะได้ไปรีดนมก่อน เอาละค่ะ เอาละเอาละ

เอามาไอรีนด้วยค่ะไอรีนด้วยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ

ไม่มีน้องสาวค่ะ ได้ปะ
อันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออันดับที่สุดท้ายก็คืออัน

นายกของใหม่ ขอบคุณค่ะ เอียดเอียด น้องคนนั้น โอ้ เกษตรกรเลี้ยงวัวอย่าง
ยากเลยครับกว่าจะได้แต่ละจุด เราเคยส่งเสริมที่โน่นน่ะ ขยับไปทางนู้นนะ
ค่ะท่านนายกทั้งโชว์ดื่มนมแข่งกับน้องนัชชา
ทั้งโชว์สาธิตการรีดนม
ท่านนายกหอมแก้มน้องไอรีน
เด็กน้อยอีกคนนึงที่ไปร่วมกิจกรรมตัวเล็กหน่อยเนี่ยค่ะ
แก้มน้องไอรีนระหว่างที่รีดนม
ในการสาธิตการรีดนมวัวนะคะ
แล้วก็คือน้องนัชชาชวนท่านนายกไง

สุดท้ายท่านนายกเนี่ยดื่มชนะหมดก่อน

เยาวชนมาดื่มนมเป็นภาษาอังกฤษและเป็นภาษาจีนนะ
แล้วปกติน้องนัชชาก็จะพูดไงว่า

คราวนี้ก็พูดว่าดูปากนายกนะคะ

นางกอบการวัฒนวรังกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี

ก็มีการโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย

บรรยากาศเป็นยังไงท่านนายกถนัดนะเรื่องแม่ไม้มวยไทยเนี่ย

คือหลายคนบอกว่าบางทีเวลามีนักกีฬาแข่งชนะมา

ก็ดีวอเล็กบอลก็ดีเห็นต้องมาดวนกับนายก เอ๊ะทำไมตอนมวยถึง

นายสมนึกตั้งเติมสิริกูลผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติ
สิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็นำคณะเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ไปจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบ เป็นรถที่สามารถขับได้ทั้งบนท้องถนน
และบนผิวน้ำราคาประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทนะคะ
ท่านนายกก็เลยลองเลยลองขับรถคันนี้จากตึกบัญชาการหนึ่ง
วนไปตึกไทยคู่ฟ้าขับรอบนึงเลยค่ะ ส่วนหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี
ท่านนายกรัฐมนตรีตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงกรณีที่โหนชื่อดัง
ทำนายถึงการโคจรของดาวอังคารที่มาใกล้โลกมากที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปี
และให้นายกรัฐมนตรีระมัดระวังคำพูดท่านนายกจะตอบว่าอย่างไร
มาเป็นข้อมูล วันนี้เห็นว่าดาวอังคารจะใกล้โลกมากที่สุดค่ะ
ก็นี่ไง ก็นี่อารมณ์เย็นเนี่ยอารมณ์เย็นนี่ไงเห็นอาจารย์เตือนมา เป็นยังไงคะ
อารมณ์เย็นไม่เป็นไรก็เตือนมาก็ก็ฟังฟังไว้นะ แต่ผมถือว่าผมทำบริสุทธิ์ใจนะ
เพราะฉะนั้นผมจะโมโหบ้างอารมณ์รุนแรงไปบ้างก็ผมเพราะผมตั้งใจไง
ให้อภัยผมบ้างสิ ถ้าผมโมโหเพราะส่วนตัวก็คงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยทั้งหมด
ผมโมโหมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องการทำงานทั้งสิ้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของผม
แต่ผมก็กดดันตัวผมในเรื่องการทำงานที่มันยังไม่เสร็จที่มีปัญหาอยู่เยอะไปหมด
ก็ต้องแก้ให้ได้เพราะว่าเป็นความคาดหวังของประชาชนไงนะส่วนหนึ่งนะ
มีส่วนหนึ่งไม่คาดหวังกับผมก็ช่างเขาส่วนใหญ่เขาคาดหวังถึงแม้จะไม่ชอบผมนะ
อยู่ตรงกลางอะไรต่างๆผมก็ทำให้เขาแหละ ถึงจะอยู่ตรงไม่ชอบรัฐบาลผมก็ทำให้เขาอีก
ไอ้คนอยู่ข้างของผมผมก็ต้องทำให้เขาอยู่แล้วก็ทำทุกคนนั่นแหละ
ไม่ว่าจะประเมินมายังไงคะแนนคะแนนอะไรผู้ข้างข้างขอรช อะไร
มันก็คือลงเข้ามาน่ะธรรมดาแล้วแต่ไปถามใครนะมั้งไม่ได้ถามคนเดิมนี่นะ มันถามคนทั่วๆไปเรื่อยๆ เอาล่ะ อืม ค่ะ ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วน่าจะอารมณ์ดีนะ เพราะว่า มีกิจกรรมหลายอย่างก่อนที่จะ มีการประ ใช่ ค่ะ
ชุมคณะรัฐมนตรี แต่สุดท้ายอาจจะต้องตอบคำถามสื่อมวลชนค่อนข้างเยอะ ตอบเยอะตอบหลายเรื่องอารมณ์ก็เลยอาจจะเปลี่ยนไปบ้างเล็ก